สถานการณ์ของบอลไทยเฮเบตี้เฟอร์นันเดสก็ตามมาตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์ล่าสุดนะครับ
ก็ได้ออกมาพูดนะครับว่าเอ๊ะยังไงเฮเบตตี้ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลกรุงเทพนะครับ
หรือว่าจะเป็นสมาชิกของทีมแข้งเทพเพราะว่ามีทีมงานของแบงคอกพาไปด้วย
ก็แน่นอนเลยครับดูแล้วสถานการณ์ของเฮเบตตี้เฟอร์นันเดส
หลังจากหมดสัญญากับเมืองทองและการท่าเรือก็มีข่าวนะครับว่าหลายทีมสนใจ
และที่สำคัญนะครับแบงคอกเนี่ยยังไม่ได้ใช้เงินเลยนะครับ
ในช่วงเปิดระดูการแบบจริงจังก็เชื่อว่า
เฮเบอร์ตี้จะเป็นสมาชิกใหม่ด้วยเงินเดือนโดยเฉลี่ย
ก็น่าจะตกที่ประมาณสักหนึ่งล้านห้าแสนบาท
หลังจากก่อนอันนี้เนี่ยเขารับอยู่สองล้านกว่าแต่ว่าสถานการณ์โควิด
อย่างที่ทราบกันนะครับอาจจะยากถ้าจะได้ตัวเลขเดิม

คุณการจันรัฐผู้จัดการทีมก็ออกมาแสดงความไม่พอใจ
การทำหน้าที่ของมงคลชัยเพชรศรีในเกมที่เมืองทอง

ก็บอกว่าสโมสรเตรียมจะยื่นเรื่องประท้วงการทำหน้าที่
แล้วก็มองว่าผู้ตัดสินรวมทีมงานมีปัญหานะครับการตัดสินแบบสองมาตรฐาน
โดยบิ๊กออสครับพลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมฟุตบอล
ก็บอกว่าได้สั่งการให้ผู้ตัดสินผู้ประเมินผู้ตัดสิน
ชี้แจงการทำหน้าที่ในเกมดังกล่าวด้วย
เนื่องจากตัวเองได้ชมเกมแล้วก็มีความสงสัยในหลายจังหวะ
ยกตัวอย่างเช่นนะครับนาทีสามสิบสามพัฒนาพลายนุ่มนักเตะของเมืองทอง
ถูกผู้เล่นของการท่าเรือปะทะแล้วก็ ล้มลงบริเวณเส้นกรอบเขตโทษ
แต่ผู้ตัดสินมงคลชัยเพชรศรีเนี่ยไม่ได้ให้ฟาว
ดังนั้นจึงมีคำสั่งให้ทางคณะผู้ตัดสินชี้แจงว่ามีมุมมองอย่างไร

แล้วก็จังหวะอื่นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ด้วยครับ
พร้อมด้วยดรกล้องศักดิยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย
ก็พูดถึงความพร้อมนะครับการแข่งขัน อัลตราเทรล ไทยแลนด์ซีรีส์พัทลุง
จังหวัดพัทธลุงซึ่งในปีหน้านะครับสนามที่ไทยเนี่ยจะเป็นหนึ่งในหกของ
ทวีปเอเชียที่ถูกจัดให้อยู่ในระดับเวิลด์ทัวร์เพื่อเก็บแต้มคอลิฟายสู่สนาม
อัลต้าเทรลดูมงที่ฝรั่งเศสซึ่งการแข่งขันนะครับประกอบไปด้วยสามสนาม
ที่เชียงใหม่ที่พัทธลุงแล้วก็ที่จังหวัดราชบุรีครับ